บอกเลยเรื่องนี้ดราม่าว่าจะไม่เกิดแต่มันเกิดจนได้

เขาไม่ได้ซื้อบัตรจับมือแต่หลายคนก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมถึงได้เข้าไปถ่ายรูปคู่กับลิซ่านะ
บางคนบอกว่าซื้อบัตรตั้งเจ็ดพันห้าเห็นหน้ายังไกลเลย
เออนะคะอันนี้มันก็อาจจะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะค่ะ
แต่ว่างานนี้บอยปกรณ์เนี่ยก็โดนดราม่าไปเต็มเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ
ร้อนใจจนต้องออกมาขอโทษแฟนๆเลยขอโทษพวกบลิงทั้งหลายนะ
ถูกต้องรวมไปถึงชี้แจงดราม่าแท่งไฟที่อ้างว่า
มีอันเดียวในโลกที่ทุกคนเข้าใจพร้อมกันเลยค่ะ
หลายคนอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายใจหรือไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างนี้
ตรงนี้ผมก็ขอโทษด้วยจริงครับมันไม่ได้นอยแบบหนักมาก
แต่ก็กังวลกังวลด้วยแล้วก็เข้าใจด้วย
อนจิวันนั้นคือมันไม่ใช่ของผมนะครับ
คือมันเป็นของพี่ที่เป็นของเพื่อนของรุ่นพี่ที่นั่งอยู่แถวนั้น
แล้วเราเห็นเขามีเราก็เลยยืมมาถ่าย
ก็ต่อไปนี้ผมก็คงต้องระวังตัวให้มากขึ้น
หรือว่าถ้าเราจะไปดูคอนเสิร์ตอีกหรือจะทำอะไร
เราก็คงต้องศึกษาข้อมูลให้ดีมากขึ้น
เอาจริงนะคือถ้าเกิดว่าจะรู้ว่าเป็นเรื่องดราม่า
เราก็ไม่ทำหรอกใช่ไหม
ผมคิดว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องดราม่าอยู่แล้วครับ

แต่ว่าต่อไปนี้ผมก็คงต้อง ศึกษาข้อมูล

ก็ต้องคงต้องศึกษาข้อมูลของเขาให้แบบถูกต้อง
นะที่จริงมันก็ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เรื่องดราม่าอะไรขนาด
แต่คือต้นตรอดราม่านะเข้าไปอ่านในเว็บไซต์พันทิพย์ค่ะ
เขาก็มีแตกเสียงกันไปหลายฝ่ายเหมือนกันนะคุณ
ฝ่ายที่เห็นด้วยที่บอกว่าเออก็เข้าใจเวลาไปถ่ายรูปกับศิลปิน
ถึงแม้ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าศิลปินจะกดบัตรมาเองหรือเปล่า
หรือได้บัตรมาจากสปอนเซอร์หรือเปล่า
แต่ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทให้กับน้องลิซ่า

แต่ว่าคนที่เขาอายุอาจจะอายุมากกว่าเรา
หรือว่าอาจจะเป็นแบบว่ารุ่นใหญ่กว่าเราอย่างนี้เขาอาจจะไม่รู้จัก
แต่ว่าถ้าน้องได้ถ่ายรูปคู่กับดาราที่แบบว่าคนไทยรู้จักอยู่แล้ว
ก็เป็นการโปรโมทด้วยและที่สำคัญ
เหตุการณ์นี้มันไม่ได้เกิดแค่ที่ไทยที่เดียวนะ
เกาหลีเองก็ตามหรือที่ไหนก็ตามมีคนดังจากประเทศเขา
เขาก็พามาถ่ายรูปกับน้องลิซ่า

เขาบอกว่าคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้มันมีสปอนเซอร์
เพราะฉะนั้นก็เป็นสิทธิ์ของสปอนเซอร์
ที่จะพาศิลปินดาราดังในสังกัดเข้า
เข้าใจแหละอาจจะเกิดการน้อยใจนะ
เข้าใจแหละบัตรเจ็ดพันห้าเห็นหน้าตั้งไกล